ก็ตำรวจเมืองพิศนุโลกตอนนี้เตรียมขอออกหมายจับ
ผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหลายราย

ต้องตามจับกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมแล้วก็สังคมบอกโอ้โห
เสื่อมทรามได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตัวแม่วัย ยี่สิบห้า ปีเอาเด็กวัย สาม ขวบมาไลฟ์สดด้วยกันนะครับแล้วก็ให้เด็กเนี่ย สามขวบเอง
ขอโทษนะคุณผู้ชมเลียให้แม่หน่อยจับนมหน่อย
อะไรอย่างนี้นะฮะกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกเผยออกมาในโลกโซเชียล
นักสืบโซเชียลเขาก็อยากหาความจริง
อยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบว่าคนในคลิปมาจากไหน
และนอกจากคนในคลิปแล้วคนที่ดูคลิปในไลน์กลุ่มเนี่ย
เป็นใครบ้างตามจับให้หมดได้ไหมนะครับในเรื่องนี้
ทางคดีนั้นพันธ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกเปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับ
ในคดีที่แม่วัย ยี่สิบห้า ปีไลฟ์สดโชว์อนาจารย์กับลูกชายวัย สาม ขวบ
ว่าหลังจากที่จับกลุ่มผู้เป็นแม่และตั้งข้อหาไปแล้ว
สาม ข้อหาก็ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
รวมหลักฐานและตรวจบัญชีธนาคารของผู้ต้องหา
เพื่อเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้จ้างวาน
ล่าสุดบอกรู้ตัวหมดแล้ว
แล้วก็ที่จ่ายเงินทีละสี่ห้าร้อย

หรือว่าจะสั่งเข้าไปได้อยากให้หญิงสาวทำอะไรเนี่ย

ออกหมายเรียกตัวมาสอบปากคำ
หากไม่มาพบก็จะขออนุมัติหมายจับไปตามขั้นตอนแล้วครับ

กระทำการกับลูกชายวัยสามขวบเพียงสองคน

ก็เป็นสามีคนที่สามของหญิงวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
มีเพศสัมพันธ์กันโชว์สดด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีปรากฏภาพอยู่ในคลิปดังกล่าว
อย่างไรก็ตามตำรวจก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อเอาผิดกับคนที่เป็นพ่อเลี้ยงต่อไปด้วยนะครับ

ผู้จ้างวานผู้ชักชวนให้สาววัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
เข้าสู่ขบวนการของการโชว์ไลฟ์เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
หากพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดร่วม
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
กระทำความผิดในลักษณะนี้ด้วย

อย่าเผยแพร่อย่ากระจาย
แล้วก็อะไรนี่แหละดูกันเองนะ

ด้านของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าขณะนี้ชุดสืบสวนเมืองพิศนุโลก
ทราบชื่อเจ้าของเพจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนผู้ที่มีการจ้างให้มีการไลฟ์
จะถูกดำเนินคดีร่วมกันในข้อหาค้ามนุษย์หนักนะ
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี
พร้อมฝากเตือนประชาชนที่เข้าชม
ตกเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดด้วย
กดไลค์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกดแชร์
หรือว่าแม้แต่คุณบันทึกคลิปวีดีโอไว้ก็ตาม
อาจจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลลามกนะ

ไม่ปล่อยไว้นะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์
แล้วก็ร่วมเผยแพร่คลิปต่างเหล่านี้ออกไปนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะคลิปของแม่วัยยี่สิบห้ากับเด็กวัยสามขวบเท่านั้น
คลิปอื่นที่อยู่ในกลุ่มไลน์นี้หรือกลุ่มไลน์อื่นด้วย

เขาบอกว่ายังมีคลิปอีกเยอะนะในกลุ่มไลน์นี้
เพราะมีหญิงสาวสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาโชว์วิว

จริงแล้วเขาก็พยายามทำให้มันเป็นกลุ่มปิดเหมือนกัน
แต่ของแบบนี้ก็ชอบจะมีการรั่วไหลออกมา
มันจะปิดอยู่ได้ยังไงในโลกโซเชียลนะ
แล้วคุณแบบว่าทำธุรกิจกันโจ้งแบบนี้นะฮะ
บาทจ่ายเข้าไป หนึ่งพัน บาท สมัครเป็นสมาชิกนะครับ

สำหรับเรื่องของการเยียวยาเด็กชายวัยสามขวบ
ตอนนี้ทางด้านของหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว

ก็ได้รับน้องเขาไปอยู่ในความดูแลแล้ว
พบว่าสภาพจิตใจเด็กยังคงเป็นปกติ

คือตอนขณะที่แม่สั่งเด็กไม่รู้เรื่องหรอก
ไปตามที่แม่บอกแม่บอกนะลูกนะ
นี่ให้แม่หน่อยนั่นให้แม่หน่อยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้จะติดต่อญาติให้รับเด็กกลับไปเลี้ยงดู
ในช่วงนี้ก็คงต้องเยียวยาจิตใจของเด็กให้ดีซะก่อนนะครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับ
แล้วก็รอติดตามว่าใครอยู่ในกลุ่มไลน์นั้นบ้างนะครับ
จะเรียกมารับผิดให้หมดนะฮะ